ต่อกันนะคะไขปริศนาการตายของคุณแตงโมนิดาค่ะ
คือตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ
แม้ว่าพบตรจะออกมาบอกว่า
ลักษณะการเสียชีวิตน่าจะเป็นอุบัติเหตุ

ประมาทที่ทำให้เธอเกิดอุบัติเหตุ
หรือเธอเองที่ทำให้ตัวเธอเป็นอุบัติเหตุ
ตกลงไปในน้ำนะคะตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้น่าสนใจอยู่ตรงนี้
จู่ตำรวจค่ะก็เรียกทั้งห้าคน
ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งใหม่

ถ้าเกิดว่าตำรวจสอบปากคำก่อนหน้านี้แล้วสิ้นกระแสสงสัยแล้ว
จะเรียกไปทำไมอีกรอบหนึ่งมันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมถูกไหมคะ
มันจะต้องมีอะไรอีกเป็นหน้าแท้
แล้วเมื่อวานนี้โอ้โหจะบอกว่าสอบปากคำแต่ละคนเนี่ยนะ

หลักสี่ชั่วโมงหลักห้าชั่วโมงอะ
แล้วแต่ละคนเมื่อวานนี้เห็นไหมนั่นน่ะเสื้อลายนั่นใครคะ

กุมขมับเลยดอมน่าเครียดกุมขมับเลยนะคะ
โทรศัพท์จะแทบจะตลอดเวลาค่ะ
นี่ค่ะตั้งต้นกันใหม่แบบนี้

เมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะคะ
มีการประชุมกันใหม่ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แต่เดิมเขาใช้ตรงไหนทำงานคะ?
สพเมืองนน สพเมืองนนท์มีการย้ายที่ทำงานแล้วนะคะ
เพราะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบตร.
ท่านมีการตั้งชุดคลี่คลายคดีขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่งนะคะ
นำโดยพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
เป็นผู้บังคับการกองสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาน
ทำงานร่วมกับพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผบตรนะคะ
นี่ค่ะใช้ตำรวจมือดีจากนครบานมาช่วยคลี่คลายคดีนี้ค่ะ
ที่ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

เพราะตำรวจเรียกทั้งห้าคนใครบ้างทวนกันแบบนี้
กระติกปโรเบิร์ตจ๊อปแซน
กับพยานอีกหนึ่งคนก็คือคุณโบไทรอัมคิงดอม
เรียกทั้งหกคนไปพบกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงบ่าย
แล้วภาพเห็นไหมคะ มืดเลยอะ
แต่มืดเนี่ยคือตอนที่สอบปากคำเสร็จแล้วนะฮะ
เพราะว่าข้อสอบกันตั้งแต่บ่าย ถูกต้องค่ะ
ใช้เวลานานมากหลักสี่ห้าชั่วโมงพี่เบิร์ต
เรียกไปทั้งหมดเนี่ยแก๊งสปีดโบ๊ทห้าคนบวกกับอีกคุณโบอีกหนึ่งคน

แก๊งสปีดโบ๊ทรู้ไหมคะว่าใครไม่มา คุณแสก ใครครับ

คุณแซนบอกว่าติดธุระส่วนตัว
แต่คุณผู้ชมมีข้อมูลเชิงลึกที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปได้มา
ใช่หรือเปล่าคุณแซนติดธุระส่วนตัวใช่หรือไม่

กู้ภัยท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนแรก
ให้ข้อมูลบอกเราบอกว่าคนที่โทรไปแจ้งเหตุคือคุณแซน
แล้วคุณแซนพูดคำแรกบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนยืนฉี่ท้ายเรือแล้วพลัดตกจากเรือ
เดี๋ยวพี่ปุ้ยยืนฉี่

นี่ไง มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณแซนที่ไม่มา
เพราะประโยคนี้หรือเปล่าใช่หรือไม่
เหมือนกับตอนที่พวกเพื่อนคุณหายไป
หลักเป็นวันก่อนที่จะมาพบตำรวจใช่หรือไม่
อันนี้ดิฉันไม่ได้กล่าวหานะคะมีการตั้งข้อสังเกตจากโลกโซเชียลแบบนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่าตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยมีการปิดประตูรั้วแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นั่งประจำจุด
ที่สำคัญห้ามแล้วนะห้ามผู้สื่อข่าว
หรือคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
คุณผู้ชมมีรถหรูจอดอยู่ในรั้วของอาคาร
แล้วคือเราก็มองเห็นไม่ชัดนะคะว่าใครเดินเข้าเดินออกอย่างไรบ้าง
ครั้งนี้สื่อมวลชนได้แต่รอริมรั้วค่ะ
ถูกกั้นพื้นที่ให้ออกมาอยู่นอกตัวอาคารนอกรั้วค่ะ
ทีเดียวเห็นไหมด้านในนักข่าวเข้าไปได้นะคะ
เข้าไปได้แต่ตอนนี้ไม่ให้นักข่าวเข้าแล้ว ครับ
เจ้าหน้าที่นายเวรค่ะนายเวรของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เหตุผลบอกว่าเป็นการ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าก็เข้าใจได้

ครั้งนั้นจำได้ไหมคะที่โรงพักเมืองนนท์

คลัสเตอร์หนึ่งเลยนะอันนี้เข้าใจได้เข้าใจแบบนี้นะคะ
ทีนี้สื่อเราก็ไม่ลดละความพยายามค่ะ
ดักรอสัมภาษณ์พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต

ในขณะที่นี่ค่ะรถของท่านขับออกมาแบบนี้นะคะ

ท่านบอกว่าทีมสอบสวนยังคงต้องสอบพยานปากคำ

และต้องกระชับประเด็นให้แคบกว่านี้

คือตอนนี้ประเด็นมันกว้างไปหมดเลยนะคะ
เรื่องของฆาตกรรมอำพราง

ตอนนี้ข้อมูลมันฟุ้งมันกระจัดกระจาย
บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตีกรอบ

กระบวนการในการพิสูจน์หาความจริง

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนี่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวน